เรื่องเกิดราวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับจ๊ะนงพนีและพี่เอกชัยศรีวิชัยคุณผู้ชม
เจอกันทีไรเป็นแฉเป็นฉะกันทุกทีค่ะเนี่ยแต่จริงจริงนะต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยนะคะ
เขาเป็นพ่อลูกผูกจิตกันมานานแสนนาน ซี้กันมาก กันมากเลยเขาแฉอะไรกัน
แต่ว่าเขาเจอกันทีไรเขาก็มีเรื่องให้แฉกันอยู่ตลอดเลยจ้าหลายครั้งหลายหนที่เรามักจะได้เห็นพ่อลูกคู่นี้นะ
เจอกันทีไรโผล่กอดกันทุกทีแล้วเอกลักษณ์ของพ่อเอกกับลูกจ๊ะก็คือเวลาเจอกัน
ก็ต้องมีหยอกก็ต้องมีแซวให้มันหายคิดถึงกันหน่อยอะเนาะล่าสุดจ๊ะนงพนีที่แซวตัวเองว่า
นี่ดิฉันเป็นดาราสาวท่านหนึ่งของไทยรัฐทีวีนะอย่างนี้เพราะว่านางทำรายการเศรษฐีป้ายแดงไง
แล้วพวกเราก็ไปถ่ายทำข่าวนางบ่อยใช่ไหมนางก็เลยแซวตัวเองว่าเออนางเป็นดาราแล้ว
ก็ได้หอบดอกไม้เนี่ยค่ะไปแสดงความยินดีกับพ่อเอกชัยศรีวิชัยในวันเปิดตัวหนัง
สะพานรักสารสินสองหนึ่งหนึ่งหกนะแล้วคำถามแรกที่พ่อเอกทักลูกสาวคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม

จ๊ะมึงเนี่ยอันนี้พูดตามพี่เอกเลยนะ
อันนี้เขาคุยกันเล่นใช่ไหม
งานนี้จ๊ะกับพี่แจ๊คนะคะถึงกับลั่น
แต่ลูกรักพ่อเอกชัยจะตอบว่ายังไง
ไปฟังคลิปที่พี่แจ๊กกะรีนเขาอัดช็อตเด็ดฟิลนี้มาให้คุณผู้ชมกันค่ะ
ไปโทรอวยพรวันเกิดปีใหม่
โทรตั้งแต่บ่ายสามของวันที่สามสิบเอ็ดครับ
คือที่เราโทรเนี่ยเอ้าเราเป็นเด็กที่เคารพใช่ไหมพ่อ

ก็คือวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยมันจะเป็นวันปีใหม่อะพอข้ามไปปุ๊บเป็นปีใหม่เลย
แล้วคืนนั้นอะยังไงอะมันปาร์ตี้ไงเราไปเล่นงานยังไง
เราก็ต้องอาจจะจำอะไรไม่ได้แล้วไง

คือบ่ายสามโมงโทรสวัสดีปีใหม่กู

นี่ นี่ศิลปินในสังกัดไทยรัฐหรือเปล่า เอา

ก็ให้เลือกไงบ่ายสามกับตีสามจะเอาไหน
ตีสามเนี่ยตีห้าไม่วางนะ เพราะว่า

สรุปรักแน่นะ

เพราะเขาวางทีก็ห้าโมงเย็นไงตี
สามบางทีตีห้าอย่างนี้ไม่ได้นอนนะ

วันดี บ่ายสามนี่จะวางแค่กี่โมงดีว่าไม่อยากคิดเลยนะเออ
ไม่ต้องโทรมานะอย่างนั้น นะคะแหม